เป็นคนดวงดีสาวเจ้าของโรงพิมพ์
หอบข้าวสารไปกว่า สี่สิบแปด กระสอบแก้บนกุมารไก่ทอง
ฟังชื่อดีกุมารไก่ทองนะจ๊ะ

ตั้งอยู่ที่ตำบลจันเสนอำเภอตาคลี
จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
วันก่อนบรรยากาศที่ศาลเจ้าพ่อนี่คึกคักมากเลยนะคะ
มีเหล่าสาธุชนเข้ามาทำบุญกันต่อเนื่อง

เธอนำข้าวสารกว่า สี่สิบแปด กระสอบ
ถวายแก้บนให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
สาวดวงเฮงนั้นได้แก่
นางสาวใบตองนามสมมุตินะคะ

แต่ไอ้คำว่านามสมมุติเราไว้ใช้กับข่าวประเภทอื่นนะ
เขาบอกว่าเขาไม่อยากเปิดเผยชื่อ

ชื่อนี้มันฮิตก็เลยยกขึ้นมาเป็นตัวอย่าง

เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของโรงพิมพ์ย่านหนองแขนกรุงเทพ

แล้วได้มาจากกุมารไก่ทองที่นี่

เธอก็เลยได้รับโชคจากสลากงวดที่วันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
เธอก็เล่าให้ฟังนะคะช่วงก่อนประกาศผลสลากินแบ่งรัฐบาล
เธอเดินทางมาหาอาจารย์ในศาลแห่งนี้

เฮ้ยเขาบอกว่าที่นี่เขาก็มีแบบว่าดูโชคชะตาอะไรอย่างนี้ด้วย

ซึ่งก่อนกลับเธอก็เลยไปขอโชคขอลาบ
แล้วก็ส่องอะไรเด็ดจากกุมารไก่ทองก่อนกลับด้วย
สัญญาบอกว่าถ้าเกิดว่าเธอได้โชคได้ลาบกลับไป
เธอจะนำข้าวสารสี่สิบแปดกระสอบมาถวายด้วย
ซึ่งแน่นอนว่าได้ตามที่ขอถูกไหมคะ
เธอก็เลยต้องเอาของมาถวายตามสัญญา

หลังทำพิธีถวายแก้บนเสร็จเรียบร้อย
เพื่อที่จะไปเสี่ยงดวงในงวดถัด
ไปไปไปไปไปไป โอ้โห